ข่าวใหญ่งานใหญ่เกิดขึ้นแล้วเราแจกล้านแรกไปแล้ว ถูกต้องใจมาก
บอกเลยว่าทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทแตกแล้วนะครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคนที่เขาส่งฝามาชิงโชคอะ
ไม่ว่าจะเป็นคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองน่ะ
คนที่ได้ล้านไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เขาส่งมาแค่ฝาเดียว จริง ฝาเดียวก็ลุ้นโชคได้ เออ คือเราอยู่ในเหตุการณ์ยังช็อกอะ
ที่บอกแบบนี้คืออยากให้ส่งกันมาจะได้ลุ้นโชคกันเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ไปติดตามกันเลย
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดงไปอีกคัน กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
ก็มอเตอร์ไซคันนี้ที่ได้มานะคะ ก็เดี๋ยวพ่อค่ะจะขับไปทำงานที่บริษัทค่ะ
อยากได้แบบนี้เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย ก็บอกแล้วว่าคาราบาวแดงเขาจับจริงแจกจริง
ผู้โชคดีคนถัดไปอาจเป็นคุณ
จับจริง แจกจริง ยิ่งส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก
กับกิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง ยังคงแจกอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยคัน
และยังเหลือลุ้นล้านอีกถึงสองครั้งด้วยกัน
โอ้โหบอกเลยนะคะว่ารางวัลต่างๆที่บาวแดงแจกเนี่ย
จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นมาได้มากเลยนะคะ
สุดยอดไปเลยล่ะครับและที่สำคัญนะส่งกันมาเนี่ย
ผมย้ำตรงนี้ว่าทำให้ถูกกติกาก็คือเขียนบีบส่ง
แล้วส่งกันให้ถูกที่ถูกทางที่เราบอกกันไปคุณก็จะได้ลุ้นที่จะเป็นผู้โชคดี
ทั้งมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์และรางวัลใหญ่ระดับล้าน
แล้ววันนี้ วันนี้แจกมอไซค์เหมือนเดิม
จะเป็นใครที่ได้เป็นผู้โชคดีติดตามกันเลยครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
โหเรามายืนอยู่ตรงมุมนี้เนี่ยได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการ
ของผู้ที่อาจจะเป็นคนโชคดีในรอบนี้

คุณมานะเชื้อโพ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ว้าวง่ายมากง่ายมาก

ถูกต้องแต่ย้ำนิดนึงนะถ้าจะเขียนเนี่ยต้องเขียนด้วยลายมือของเรา
ห้ามถ่ายเอกสารห้ามประทับห้ามซีหรอกมาทั้งนั้น
เขียนเท่านั้น เขียนบีบส่งถูกบางคนเนี่ย

ชื่อหายไม่ได้นะคะทำให้ถูกกติกานะคะ
ใช่แล้วเขียนแบร์ส่งเขียนแบร์ส่ง
เขียนบีบส่งสิจำเอาไว้ท่องเอาไว้จำให้ขึ้นใจครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็ส่งมาตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือตามที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ
แล้วก็ติดตามผู้โชคดีได้ในรายการตลอดข่าวทุกวันเวลาเก้าโมงครึ่งค่ะ
ตามนะว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่นะครับ
อะตอนนี้ความสุขสนานรออยู่แล้วไปติดตามกันต่อเลยในตลอดข่าวนะครับ
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ

ใช่ค่ะส่งมากมีสิทธิ์มากส่งกันเข้ามาได้ทั้งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณ